ทั้งหมดที่ถูกเรียกเข้ามาเรามาวิเคราะห์วิจารณ์กันหน่อย
ว่าจะใช้ระบบการเล่นแบบไหนแล้วใครนั้นจะเล่นในตำแหน่งไหนบ้าง
เรื่องนี้ชี้แจงกันหน่อยจริงแต่มันค่อนข้างเคลียร์อยู่แล้วนะครับ
ถ้าเราดูจากกาน่าเป็นแกนตอนนี้เขาประสบความสำเร็จรวมถึงระบบอื่นด้วย
เคยทำทีมชาติต่างมานะครับก็คาดการณ์ว่าเซ็นเตอร์ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับ
เฉลิมพงศ์เกิดแก้วกับพันศาเหวิบูรณ์
ซึ่งพีรพัฒน์เนี่ยเล่นปีกมาอยู่กับเมืองทองด้วยนะครับในบางเกมที่เราเห็นกันอยู่
กลางรับนะครับวัฒนาภายนุ่มกับธนบูลเกษารัฐเคยเล่นด้วยกันสมัยธนบูลที่เมืองทอง
แต่ว่าเกมกับอุสเบย์เราก็เห็นว่าธิริพันธ์เล่นกับธนบูลที่เชียงรายทำงานได้เนียนมากตรงกลาง
ก็ต้องดูว่าใครจะเบียดรวมถึงสรวัตรเดชมิตรตำแหน่งของชนะทิพย์ที่ขาดหายไป
ยืนแล้วในเกมกับอุสเบย์ดีหรือเปล่าแฟนก็ติดตามดูเอานะครับ

ใช่พอจับไปเล่นริมเส้นถือว่ามีบทบาทกับเกมมากขึ้นนะ

เพราะว่าการขาดหายไปของรุ่งรัฐเนี่ย

น่าจะพลาดนะครับเพราะว่าต้องเล่นแล้วถ้าเป็นแบบนี้

ธีรสินต้องค้ำแล้วก็เก็บบอลให้ได้
เพราะว่าจะเป็นหนึ่งคนที่เรียกฟาวได้ในแดนหน้าครับ

ลุกเนี่ยจังหวะที่ยืนที่เป็นเชฟ
จังหวะที่จะต้องไปกดดันคู่ต่อสู้เนี่ย

เพื่อรอจังหวะตัดแล้วโต้กลับแต่ถ้าเกิดว่ารับ

ก็คือถอนถอนจากสี่แถวเป็นสามแถวเท่านั้นเอง

มีความแน่นมากขึ้นในแดนของตัวเองตอนครึ่งสนาม

ซึ่งมันเห็นอยู่แล้วในเกมกับอุสเบย์ที่
ไทยรัฐทีวีถ่ายแล้วสดเพราะว่ากล้องมันค่อนข้างจะกว้าง

แต่ว่าสิ่งที่เราดูแล้วเนี่ยมันดูมีอนาคต

แบบเป็นกลุ่มเนี่ยดูนักเตะไทยเนี่ย
ทำงานได้ดีในเกมกับอุสเบกิสถาน
ส่วนระบบอีกระบบหนึ่งก็คือ สาม สี่

ก็คือการเล่นหลังสามคนของทีมไทย

ก็คาดว่านะครับจะใช้อดีศรพรมรัก

ส่วนกลางนะครับก็น่าจะมีการดันทางด้าน

กลางจับคู่กันระหว่างธนบูลเกษารัฐ
กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับส่วนกองหน้าสามคนก็

แล้วก็จะมีสุนัขตัวเป้าเป็นธีรสินแดงดา

ระบบนี้อาจจะถูกนำมาใช้เหมือนกัน

ก็ถือว่าหลายทีมหลายสโมสร

ไปประกอบความคิดตอนที่มีเกมสำคัญ
สื่อก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ติดตามการฝึกซ้อม
ของรายวัชอยู่แล้วเราคาดการณ์จากเกมที่เห็น
กับทางอุสเบกิสถานแล้วก็สไตล์การเล่นของนักเตะ